จับตาเตือนภัยแน่นอนครับตอนนี้เกิดหลายคำถามเกิดขึ้นนะครับ
ในคนกรุงเทพเองรวมไปถึงหลายจุดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่
มาคงได้เห็นแล้วนะครับว่ามีการแชร์ตามโลกออนไลน์ต่างๆนะครับตึกสูงทั้งในกรุงเทพมหานครเอง
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เองเกิดแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นที่เป็นแบบนี้
เนื่องจากพื้นล่างของกรุงเทพมหานครนั้นมีลักษณะเป็นดินที่มีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับ
ดังนั้นเมื่อมีแรงสรรสะเทือนเกิดขึ้นซึ่งเป็นแรงสรรสะเทือนแผ่นดินไหวที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
จึงสามารถที่จะส่งพลังมาได้นะครับตึกที่มีลักษณะทรงสูงจึงเป็นตึกที่อ่อนไหวเป็นพิเศษ
ดังนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณยอดตึกหรือว่าอยู่บริเวณที่สูงนั้น
ก็จะรับรู้ถึงแรงสรรสะเทือนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็อุ่นใจได้นะครับว่าตึกที่ออกแบบมาในสมัยใหม่นั้น
ก็จะมีการออกแบบมาเพื่อรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มีขนาดรุนแรงประมาณเจ็ดได้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็อย่าเพิ่งแตกตื่นกันไป
แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีนะครับ
มาช่วงเย็นเกิดขึ้นอีกครั้งที่ประเทศพม่า
นอกจากนี้เองยังมีอีกหนึ่งจุดเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซีย
จุดนี้เป็นจุดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
จุดแรกที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยนะครับ
เป็นจุดที่ทำให้เกิดแรงสะเทือนตามตึกสูงต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

จุดนี้นะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวไปดูเต็มจอกันเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นประเทศพม่านะครับ
จุดศูนย์กลางนั้นอยู่ระหว่างกรุงเนปิดอร์แล้วก็มันดาเลนะครับ
ความลึกอยู่ที่ประมาณ ขออภัยนะครับ แปดสิบสี่ กิโลเมตร ขนาด เจ็ดจุดศูนย์ แน่นอน
ถือว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็อยู่ค่อนข้างใกล้ไทย
ดังนั้นประเทศไทยของเรานะครับจึงเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ
แล้วก็ได้รับความรู้สึกจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่บริเวณดังกล่าวด้วย
ไปอีกหนึ่งจุดนะครับไกลออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
อย่างที่ได้บอกนะครับว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้
เกิดขึ้นในบริเวณประเทศอินโดนีเซียนะครับ
จุดที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวคือจุดตรงนี้นะครับ
ความลึกอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตร
ขนาด หกจุดศูนย์ ถือว่ารุนแรงเช่นเดียวกัน
แต่ด้วยความลึกรวมไปถึงจุดที่เกิดนั้นเกิดที่บริเวณทะเล
จึงไม่มีรายงานความเสียหายในส่วนของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจุดตรงนี้
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่บริเวณประเทศอิตาลี
เป็นเหตุการณ์แผ่นไหวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

แล้วก็ล่าสุดมีการรายงานข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่า
เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดหก

จุดศูนย์กลางนั้นอยู่ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงโรม
จุดนี้มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันอย่างไร
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
ราฟิกต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่า
มีจุดไหนบ้างเป็นจุดที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับลักษณะการเกิดแผ่นดินไหวนั้น
ถ้าหากเราดูตามพื้นที่ที่ปรากฏอยู่ในกราฟิก

จุดสำคัญสำคัญที่เราจะพิจารณากันก็คือลักษณะของแผ่นเปลือกโลกนะครับ
ซึ่งแผ่นเปลือกโลกที่มีบทบาทสำคัญ
ที่จะส่งผลต่อการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้

แผ่นแรกเนี่ยนะครับคือแผ่นตรงนี้นะครับ
แผ่นนี้เป็นแผ่นที่รองรับทวีปยุโรป

ซึ่งถือว่าเป็นแผ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าแผ่นนี้เองเป็นแผ่นที่อยู่ในแนวระหว่างประเทศอิตาลี
รวมไปถึงประเทศพม่าด้วยนะครับ
ถ้าหากเรามองลึกลงไปก็พบว่าแนวของแผ่นนี้เนี่ยนะครับ
สามารถที่จะทอดยาวต่อไปยังบริเวณพื้นที่อินโดนีเซียได้ด้วย
จุดแผ่นตรงนี้เองก่อนหน้านี้ถ้าหากคุณจำกันได้
เป็นแผ่นที่สามารถที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
แล้วก็เกิดคลื่นซึนามิเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนแผ่นที่สองที่เราจะมาให้ความสนใจกัน

แผ่นตรงนี้เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่บริเวณประเทศอิตาลี
จะสังเกตว่ารอยเส้นปะสีดำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ดังนั้นเมื่อสองแผ่นนี้มีการขยับขยื่น
จุดที่อยู่ระหว่างแนวรอยต่อนี้จะได้รับแรง
รวมไปถึงผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ
เช่นเดียวกับบริเวณประเทศพม่านะครับรอยต่อตรงนี้
รอยเลื่อนตรงนี้เราเรียกว่ารอยเลื่อนสแกงหรือว่ารอยเลื่อนสกาย
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกสองแผ่น
สองแผ่นนี้เอง มีบทบาทต่อสถานการณ์แผ่นดินไหวในหลายจุดหลายพื้นที่
แล้วก็ก่อนหน้านี้เองก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นในหลายครั้งแล้วนะครับ
โดยเฉพาะที่พม่ารวมไปถึงประเทศเนปาน
แน่นอนครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังคงไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะครับ
จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงเกิดขึ้นอีกหรือไม่

นั่นก็หมายความว่าประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว
ยังคงต้องระวังอันตรายรวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนที่อาจจะเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับสิ่งปลูกสร้างอาคารต่างๆ
ที่ไม่มั่นคงแข็งแรงควรที่จะหลบหลีก
แล้วก็ฟังการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่พบว่ามีการส่งแรงสันสะเทือนมายังรอยเลื่อนต่างที่กระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังคงอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือเองก็เป็นพื้นที่ที่หลายจุดมีเรื่องของรอยเลื่อนที่มีพลังพาดผ่านอยู่
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวคงต้องเฝ้าติดตามข่าวสาร
ที่สำคัญนะครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ดังกล่าวติดตามข่าวสาร
แล้วก็ติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้
และสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลนี้
อย่างต่อเนื่องได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ